ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะผู้หญิงคนหนึ่งหาทางขับรถที่จะออกจากลานจอดรถของสุวรรณภูมิ
หลายคนอาจจะเคยไปอาคารจอดรถของสนามบินแห่งนี้นะอาจจะงงหน่อย

คนไม่คุ้นจะงงลูกศรจะลงทางไหนจะขึ้นทางไหนนะฮะ
ปรากฏผู้หญิงคนนี้แวะถามพนักงาน
แล้วไม่รู้มีการพูดคุยสื่อสารกันยังไงจนเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับ

อะไรขึ้นก่อนที่จะเป็นคลิปที่ถ่ายจากมือถือของพนักงานที่ถูกตบ
นี่กล้องวงจรปิด
เห็นภาพชัดเจนว่ารถคันขาวคันนี้เหมือนแวะมาจอดตรงเคาน์เตอร์ของพนักงาน
พนักงานยืนขึ้นแล้วเหมือนมีการพูดคุย
พนักงานผายมือด้านซ้ายเพื่อให้ตรงไปทางนั้น

หลังจากนั้นพนักงานนั่งลง
แล้วไม่รู้ว่าเถียงอะไรกันไปเปิดกระจกเถียงอะไรกันหรือเปล่า
จนกระทั่งผู้หญิงซึ่งเป็นคนขับรถ

แล้วคือหยิบมือถือท่าทางโมโหเดินฉับมาถึงเลยนะ

หลังจากนั้นก็มีการเหมือนยื้อยุดถอยเดินหน้าถอยหลังกันแบบนี้
จนกลายเป็นคลิปที่พนักงานชุดขาวถ่ายเอาไว้เมื่อกี้ที่เราให้ดูกันนะฮะ
คุณผู้ชมฮะสองมุมสองกล้องทั้งวงจรปิดแล้วก็จากมือถือนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในลานจอดรถชั้น สี่ โซน สาม อาคารจอดรถสนามบินสุวรรณภูมิ

ทีนี้คุณผู้ชมท้ายที่สุดผู้หญิงคนนี้เขาก็ยังมีอารมณ์อยู่นะ
เขาก็มาเหมือนพูดกับผู้ชายสองคนที่เดินผ่านมาผ่านไปเนี่ยเหมือนฟ้องแหละนะฮะ
แล้วก็ขับรถออกไปส่วนพนักงานที่ใส่ชุดขาวนั้นก็ตกอกตกใจนะครับ
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมฮะแจ้งความดำเนินคดีกันนะฮะ
พนักงานก็คือนางสาวราวัลก็แจ้งความดำเนินคดีนะครับ
แล้วก็เล่าให้ตำรวจฟังเล่าให้นักข่าวฟังบอกว่า
เธอเข้าเวรปฏิบัติหน้าที่ให้บริการภายในอาคารจอดรถ
ระหว่างนั้นหญิงคนขับรถเก๋งขับรถและเปิดกระจกถามทางออก
เธอก็พูดดีแนะนำดีผายมือซ้ายบอกว่า
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าไปตามป้ายค่ะ
ยืนยันแบบนี้ว่าเธอพูดจาภัยร้อ
คือไม่ได้กระโชคโฮกฮากก็ดูตามป้ายเอาสิไม่ใช่แบบนั้น
ใช่เธอบอกว่าตามป้ายเลยค่ะเดี๋ยวจะเห็นนะฮะ
เธอก็ชี้ก็ผายมือให้ดูก็พยายามอธิบายให้ฟังนะครับ
แต่อยู่หญิงคนดังกล่าวคนขับรถไม่พอใจ
เดินลงมาโอ้โหเข้าประชิดตัวเธอตามคลิปที่เธอถ่ายไว้นะ
บอกว่าตอนนั้นเธอเห็นแล้วล่ะว่าผู้หญิงคนนี้อารมณ์เสียมาก
อารมณ์ขึ้นมากเธอก็เลยหยิบมือถือ
แล้วก็จะถ่ายไว้เป็นหลักฐานและอีกอย่างก็ตะโกนบอก
แล้วก็ชี้ให้ผู้หญิงคนนี้ดูว่ามีวงจรปิดติดอยู่นะ

บอกว่ามีวงจรปิดนะคะคุณลูกค้าใช่ไหม
เออนะครับนี่แหละฮะเธอก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ย
แจ้งความไว้ที่สพท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะล่าสุดเมื่อคืนนี้ประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ปรากฏว่าหญิงคนที่ขับรถมาพร้อมกับเพื่อน
เข้าพบพนักงานสอบสวนที่สพท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ

ตำรวจเนี่ยเชิญเลยเชิญทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันนะครับ
คนขับรถเก๋งยอมรับแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เธอบอกแบบนี้เธอโมโหที่ได้ยินคำตอบจากพนักงาน
ที่ได้ยินแบบนี้ว่าขับรถไปเลยค่ะตามป้ายค่ะ

คือเอาจริงนะฝั่งผู้หญิง
ผู้หญิงรถขาวคงจะคาดหวังแหละว่าพนักงานควรจะบอกว่า
ตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้วเลยไปอีกหน่อยนึง

ใช่นะฮะเธอก็เลยได้ยินแค่ว่าก็ดูตามป้ายสิคะ
เธอก็เลยโมโหและอย่างเธอโมโหเพราะว่า
เธอขับรถวนอยู่ในอาคารจอดรถหลายรอบ
หาทางลงทางออกไม่เจอสักที
และที่โมโหนักก็คือเห็นพนักงานเนี่ย
หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเธอ
ยอมรับเลยตอนนั้นโอ้โหคุมตัวเองไม่อยู่จริงนะฮะ
แต่ท้ายที่สุดการเจรจากลายเกลี่ยก็คือ
ยอมจ่ายเงินให้กับพนักงานไป สองหมื่น บาท
แล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
เสียค่าปรับไป สองพัน บาทเหมือนกันนะครับ

เธอไม่เคยพูดจาไม่ดีกับลูกค้ากับอะไรเลย
เพราะว่าเธอมีอาชีพให้บริการอยู่แล้วนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าฝ่ายนั้นเข้าใจอะไรผิดหรือได้ยินอะไรผิดหรือเปล่านะฮะ
ขณะที่เพื่อนรุ่นพี่คนสนิทของผู้หญิงที่ขับรถ

รักษาอาการป่วยและเคยคิดกระโดดสะพานมาแล้ว
ที่ผ่านมามักมีอารมณ์รุนแรงบ่อย
เมื่อทราบข่าวก็เลยพามาพบตำรวจ
มาพบตำรวจมาพร้อมกับคุณเจ้าของรถเช่าด้วย

พอเจ้าของรถเช่าเขาเห็นนะว่ามีคลิปที่กระจายอยู่ในโซเชียลเนี่ยนะครับ
ก็เลยพาคนขับรถเข้ามาพบพนักงานสอบสวน
จริงนะคนขับรถให้สัมภาษณ์กับเราด้วยนะ
เมื่อกี้เห็นภาพใช่ไหมที่ให้สัมภาษณ์แล้วก็ใส่หมวกปิดบังใบหน้าไว้
เธอก็บอกว่าเธอได้ยินได้ยินหรืออาจจะเข้าใจผิดไปเองแหละ
หรือการสื่อสารนี่แหละฮะแต่เธอก็เข็ดแล้วเหมือนกัน
หลังจากนี้เธอก็ต้องใจเย็นหน่อย
ใช่ ไม่น่าจะกลายมาเป็นเรื่องแบบนี้เลยนะคะ